เศรษฐกิจติดจอวันนี้มาดูที่เรื่องของราคาสินค้ากันบ้างเป็นข่าวดีครับ

ขอให้ผู้ผลิตนะครับทั้งเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนั้น
ตึงราคาเอาไว้เป็นการช่วยเหลือประชาชนด้วยครับ
ร้อยตีจักรายยอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับ
ก็มีการเชิญผู้ผลิตกลุ่มเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ
น้ำอัดลมกาแฟนมถั่วเหลืองน้ำหวานแล้วก็กลุ่มขนมขบเคี้ยวต่าง
เข้ามาหามรือกันกับเรื่องของต้นทุน
ซึ่งผู้ประกอบการทั้งหมดก็มีความเห็นร่วมกันว่าต้องการจะกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเพิ่มมากขึ้น
ก็เลยจะให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ครับในการตรึงราคาสินค้าเอาไว้ตามราคาเดิมแม้ต้นทุนสูงขึ้น
รวมทั้งก็จะมีการจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าผ่านช่องทางการจำหน่ายต่างๆอย่างต่อเนื่อง
โดยกระทรวงพาณิชย์นั้นจะเข้าไปสนับสนุนช่องทางการจำหน่ายให้กับประชาชนได้ซื้อสินค้าราคาถูก
ก็เป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนกับเรื่องของค่าครองชีพ
ขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การบริโภคในประเทศขยายตัวมากขึ้น
ขณะที่การปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็เริ่มสร้างความกังวลให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์
ครับล่าสุดนายวิชัยวิรัตกพันธ์นะครับเป็นผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการ
ภูมิในการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ประเมินว่าภาคอสังหาเนี่ยจะได้รับผลกระทบ
กับเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถือเป็นปัจจัยลบอย่างชัดเจนเพราะอะไรครับ
มันทำให้ความสามารถในการกู้
ความสามารถในการที่จะไปทำการโอนต่างของผู้ต้องการซื้อลดลง

ขณะที่ราคาสังหาเองก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นตามไปอีก
ก็ส่งผลต่อภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ปีนี้
อาจจะทรงตัวหรือว่าติดลบได้นั่นเอง
อันนี้ก็เป็นภาพรวมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับ